จากเรื่องของการจ่ายสินบนของโรสลอย

เขาบอกว่าไม่อยากให้มีที่ยืนในสังคมให้กับคนที่ไปโกงเข้ามาแบบนี้

พร้อมกับบอกว่าให้ท่านนายกเนี่ยใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ขยายขอบเขตในการไปสอบสวนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ว่ามีใครไปรับสินบนมาบ้าง

ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ

ต้องอัปเดตก่อติดไปเรื่อย
ว่าแต่ละเรื่องแต่ละมุมมองของเรื่องนี้ไปถึงไหน
ใครกำลังทำอะไรอยู่และจะทำยังไง

เพราะว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ที่สังคมไทยติดตาม
และให้ความสำคัญกันมาก
มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ
เรื่องแบบนี้มีกันมานานแล้วแต่มาถึงยุคหนึ่ง
เป็นยุคที่คนไทยบอกว่า
ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้อีก
ถ้าไม่อยากจะให้มีเรื่องแบบนี้อีก
คนที่ทำเรื่องแบบนี้จะต้องได้รับโทษ

วิธีการไม่ให้เงียบไปเฉย

แต่วิธีหนึ่งก็คืออย่างที่บอก
เขย่าขวดไว้อย่าให้นอนก้น
เมื่อวานนี้เขาก็จัดเสวนาสัมมนากัน
วันต่อไปจากนี้ไปก็ต้องตามกันอีกว่า

แต่ที่นำมาอัปเดตให้วันนี้ก็คือว่า

มุมของกระบวนการตรวจสอบ
ปปชนั้นเป็นองค์กรหลัก
สตง เป็นองค์กรที่ ขนานกันมาในเรื่องเหล่านี้
ปปชเนี่ยหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
ก็เป็นข่าวใหญ่ที่หนังสือพิมพ์ให้ความสำคัญ
บอร์ดปปชถกสินบนวันนี้
ทีมสอบ ชงข้อมูลเชิงลึก
บรรยงเสนอให้ใช้มาตราสี่สิบสี่เพิ่มอำนาจ

แต่ว่าในมุมของบอร์ดปปชเนี่ยวันนี้เริ่มแล้ว
เขาจะชงเรื่องยังไงจะตั้งเรื่องยังไง
วันนี้เป็นกระบวนการเริ่มต้นของปปช.
แปลว่าปปชก็ก็ทำงานเร็วทันใจ
ถัดมาในมุมของต้นเรื่องเลยครับการบินไทย
มุมของการบินไทยเนี่ย วันนี้ข่าวมาอย่างนี้ครับ
ในรายละเอียดบอกว่าการบินไทยเตรียมฟ้องแพ่ง
ข้อหาอะไรล่ะครับฐานติดสินบน
ทำให้หนึ่ง ต้องซื้อเครื่องเครื่องยนต์แพง
สอง ทำให้การบินไทยเสื่อมเสียชื่อเสียง
ข่าวนี้คนก็งงงหน่อยนะครับเพราะว่าเอ๊ะ
อยู่ไม่ใช่เขาออกมาพูด
ทำให้การบินไทยเสียชื่อเสียงและเป็นข่าวใหญ่โต

ว่าในสมัยนั้นช่วงนั้นช่วงนี้
คุณไปขายของให้เขาเนี่ย
คุณไปติดสินบน แล้วในที่สุดก็มีหลักฐานที่จะเอาโทษ
เขาได้ ข่าวก็เลย
เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแล้วจะไปฟ้อง
ว่าทำให้การบินไทยเสียหายแต่เอาเถอะ
ฟ้องก็ฟ้องไปเถอะแต่ว่าฟังดูก็แปลกว่า ข้อหาติดสินบน
ข้อหาติดสินบนนี่มัน มันปรบมือข้างเดียวดังเหรอครับ
ถ้าฝ่ายที่ต้องการจะซื้อไม่เสนอเขาจะสนองเหรอครับ
อันนี้ก็ ก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วแปลกๆแต่ว่าที่จะอธิบายให้ฟังก็คือว่า
ในประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย เขาไม่อยากให้ บริษัทธุรกิจของเขา
เนี่ย เอาเงินไปเที่ยวติดสินบนบริษัท ที่เป็นคู่ค้า ในประเทศ
จะเรียกว่าประเทศด้อยพัฒนาหรือกำลังพัฒนาก็ว่าไปเถอะ
เพราะว่าจะสร้างธรรมเนียมที่ไม่ดีไม่งามขึ้นมา
จริงประเทศเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกการที่บริษัทของเขามาติดสินบน
แต่เขาช่วยกันสกัดต้นทาง ฉะนั้น ประเทศที่เขาเจริญแล้วทั้งหลายเนี่ย
บริษัทของเขาไปเที่ยวติดสินบน เจ้าหน้าที่เพื่อให้ดำเนินการอย่างนั้น
เพื่อให้เป็นอย่างนี้เขาถือเป็นเรื่องใหญ่
หรือแม้กระทั่งบริษัทเขามาตั้งโรงงานมาตั้งกิจการเนี่ย
แล้วเจ้าหน้าที่ของไทยไปบอกว่าจะดำเนินการอย่างโน้นอย่างนี้ให้
แต่ว่าขอใต้โต๊ะ ถ้าเขาจ่ายให้นี่เขายุ่งเลยนะครับ
บริษัทแม่เขารู้เรื่องเข้าเผลอเรียกตัวผู้จัดการกลับเลยบอก
อ้าวคุณไปให้สินบนเขา ทั้งทั้งที่การให้สินบนเนี่ย
ทำให้เรื่องมันเร็วขึ้น แต่เขาเขาถือว่าไม่ถูกต้อง
ฉะนั้นเรื่องของการบินไทยว่าไป
ทีนี้มุมมองสำคัญก็คือว่า มุมมองของ การเสวนาเมื่อวานนี้
ที่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
เสนอยาแรงมาตราสี่สิบสี่ ล่าแก๊งงาบสินบน
คนที่เห็นอยู่ในภาพทั้งหมดเนี่ยนี่เลขาสันเสริญเลขา
ปปชก็นั่งอยู่ข้างหน้า
แต่มีรายละเอียดที่ อยากจะ เอามาขยายความให้ฟัง
ก็คือว่า ข้อเสนอของคุณบรรยงพงพาณิชย์
คุณบรรยงพงพาณิชย์เนี่ยท่านเป็นกรรมการกลยุทธ์
องค์การต่อต้านคอร์รัปชันนี่คนที่เห็นในภาพเนี่ยครับ
ท่านบอกว่าเรื่องนี้ปปชต้องมีบทบาทสำคัญ
และเป็นเจ้าภาพในการตรวจสอบหาข้อเท็จจริงกรณีการรับสินบนโรลส์รอยซ์
ไม่เห็นด้วยที่บรรดารัฐวิสาหกิจที่ถูกกล่าวหารับสินบน
จะแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกันเอง
รวมทั้งทำหนังสือเพื่อขอข้อมูลจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ
แต่ควรจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของปปชแทน
และให้รัฐวิสาหกิจเป็นผู้ให้ข้อมูลต่างๆต่อปปช.
เหตุผลที่คุณบรรยงพูดเรื่องนี้ท่านบอกว่า
แต่ว่าเนื่องจากว่าปปชเนี่ยมีข้อจำกัดทั้งทรัพยากรบุคคล
รวมทั้งอำนาจในการขอข้อมูลโดยตรงจากต่างประเทศ
ที่ต้องผ่านสำนักงานอายการ กระทรวงต่างประเทศและอื่น
ก็เลยส่งผลให้กระบวนการตรวจสอบข้อมูลใช้เวลานาน
แล้วท่านก็ยกตัวอย่างกรณีที่เคยเกิดขึ้นแล้ว
และก็กรณีเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ ซึ่งใช้เวลาสิบกว่าปี
ใช้เวลาสิบกว่าปีจนป่านนี้ก็ยังยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะตัดสินออกมายังไง
ฉะนั้นพอมันช้าอย่างนี้เนี่ยโดยเหตุผลเรื่องทรัพยากรบุคคลเรื่อ
เรื่องอำนาจในการขอข้อมูลจากต่างประเทศต้องผ่านอายการต้องผ่านกระทรวงต่างประเทศ
ทำยังไงที่จะให้ปปชเนี่ย สามารถที่จะดำเนินการเรื่องอย่างนี้ได้
ท่านก็บอกว่า อยากให้ใช้มาตราสี่สิบสี่เพิ่มอำนาจให้กับปปชสองเรื่อง
คือให้มีอำนาจขยายวงกว้างในการสอบสวนนอกเหนือเจ้าหน้าที่รัฐ
และในกรณีนี้คุณบรรยงบอกว่า กรณีนี้ก็คือเอเย่นและผู้ประสานงานต่าง
และให้สามารถติดต่อขอข้อมูลจากต่างประเทศได้เลย
โดยไม่ต้องผ่านอัยการหรือหน่วยงานอื่นๆเพื่อจะได้มีข้อมูลหาคนผิดมาลงโทษ
นี่ข้อเสนอของคุณบรรยงนะ บอกว่าถ้ายังต้องผ่านตามระเบียบขั้นตอน
ต้องผ่านอายการผ่านอายการแล้วไปผ่านกระทรวงต่างประเทศ
เรื่องนี้มันจะยืดเยื้อไม่รู้อีกกี่ปีถึงจะได้เรื่อง
ฉะนั้นนายกช่วยออกมาตราสี่สิบสี่ได้ไหม
ให้ปปชเนี่ยสามารถหาข้อมูลแสวงหาข้อมูลโดยตรงได้
โดยไม่ต้องเป็นไปตามกฎหมายเดิม ความหมายคืออยู่ตรงนี้ของคุณบรรยง
อ้าวก็ต้องคอยดูว่านายกรัฐมนตรีจะว่ายังไง
ทีนี้ อีกคนหนึ่งฟังเขาหน่อยคนนี้ เคยเป็นกรรมการปปช คุณเมธีครองแก้ว
คุณเมธีครองแก้วอดีตกรรมการปปช คนอยู่ขวามือเนี่ย
ท่านบอกว่ายังไงล่ะ ท่านบอกว่า
พรบประกอบรัฐมนูล ของปปชปีสองห้า
ไม่ได้ให้อำนาจปปชในการติดต่อขอข้อมูลจากต่างประเทศ
นี่สนับสนุนเรื่องเดียวกับที่คุณบรรยงเสนอ
แต่ต้องทำผ่านองค์กรตามกฎหมายโดยขั้นตอนแล้ว
ปปชจะต้องเรื่องส่งเรื่องผ่านอายการสูงสุดกระทรวงต่างประเทศ

ฉะนั้นขั้นตอนต่างเนี่ยต้องใช้เวลาเจ็ดครั้งแปดครั้งกว่าจะได้ข้อสรุป
นอกจากนี้ปปชมีอำนาจไต่สวนและชี้ข้อมูลความผิดเจ้าหน้าที่

แต่ไม่สามารถดำเนินการในส่วนของนายหน้าที่เป็นเอกชนได้
ยกเว้นในข่ายที่เป็นผู้สนับสนุนกระทำความผิด
นี่ก็เป็นอุปสรรคในการที่จะค้นหาความจริงเหมือนกัน
ทั้งสองท่านเนี่ยเอาข้อมูลเรื่องนี้มาให้
เพื่อจะให้ผู้บริหารประเทศให้นายกรัฐมนตรี
ช่วยกันคิดสิครับว่า จะติดดาบปปช.
ยังไงที่เขาจะได้ทำงานได้เร็วขึ้น
จะได้เพิ่มเติมอำนาจที่เขามีอยู่
มีอำนาจแต่ว่าขั้นตอนมากมายอย่างนี้
หนีไม่พ้นเรื่องนี้เก้าปีสิบปี
กว่าจะถึงศาลกว่าสารจะตัดสิน
กว่าจะถูกลงโทษเผลอคนโกงที่ว่าเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว อ่าแล้วจะยังไงแต่ผู้ว่า
พิสิทธิ์สตงก็บอกไม่เป็นไรคนโกง

อย่างน้อยก็เปิดเผยข้อมูล ให้ คนได้เห็นว่า
ทุจริตลูกเมียจะได้อับอาย
อย่าไปคิดว่าโกงแล้วตายไปแล้วหมดเรื่องกัน
ลูกเมียอยู่ที่หลังยังจะต้องยังจะต้องรับเคราะห์ต่อ
เสียชื่อเสียงอับอายคนเขา
นี่แหละที่เรียกว่าอย่าให้คนโกงมีที่ยืน
และสุดท้ายวันนี้ก็เห็นข่าวนี้ครับ
ข่าวเรื่องดัชนีโกงของไทยเนี่ย
ไปรั้งอยู่ที่อันดับที่ร้อยหนึ่ง

โอ้เรา เราเคยมี อันดับ เรื่องการทุจริตคอลลับชั่น

เราเคยดีขึ้นมาอยู่ช่วงนึงแล้วนะ
อ้าวแล้วเพราะเอิญ เพราะเอิญว่ามีเรื่องนี้ขึ้นมาพอดีเขาก็จัดอันดับ ให้เรา

นายกรัฐมนตรีบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลปัจจุบัน

นี่คือเรื่องที่จะต้องก่อติดติดตาม

หลังจากเมื่อวานนี้ภาคีเครือข่าย

ถ้ารัฐบาลนี้สามารถแก้ได้ในยุคของเขานะฮะ

รวมทั้งของประเทศชาติจะน่าจะดีกว่านี้แน่นอน น่าจะดีกว่านี้แน่นอน
คือประเด็นสำคัญวันนี้ทั้งหมดนี่ก็คืออยู่ที่ว่าปปชเนี่ยมีขั้นตอนรายละเอียดเยอะมาก ที่จะต้องทำเ ช่นขอข้อมูลจากต่างประเทศขอเองไม่ได้นะ ต้องร้องผ่านอัยการอัยการพิจารณาดูแล้วเห็นชอบ ครับ อืมอา
เสนอกระทรวงต่างประเทศกระทรวงต่างประเทศเห็นชอบ
แล้วบางเรื่องต้องกลับไปกลับมาใช้เวลาหลายปีทั้งนั้น
ทำยังไงที่จะไปติดดาบปปช ให้มีอำนาจในการขอข้อมูลได้โดยตรง
ไม่ต้องผ่านขั้นตอนเดิม ก็ต้องให้อำนาจพิเศษไป
ต้องให้อำนาจพิเศษไป อำนาจพิเศษให้ได้ยังไง อ่า
นายกรัฐมนตรีต้องใช้มสี่สิบสี่อีกแล้ว ครับ ครับ ขอบคุณครับ